ไปดูฝากฝั่งของสสพักพลังประชารัฐกันหน่อย
สำหรับการอภิปรายในวันพรุ่งนี้

จัดเต็มสอสอด้วยว่าจะเอาใครมาอภิปรายอย่างไรบ้าง
หนึ่งในนั้นแน่นอนต้องมีสสปารีนานะคะ
ซึ่งก็มีการฝากข้อความมาถึงคุณจอมขวัญของเราด้วย
ใช่ค่ะบอกว่าอยากฝากถึงคุณจอมขวัญถามตรงไทยรัฐทีวีนะคะ
หลังประชุมรัฐสภาเสร็จสิ้นเนี่ยช่วยเชิญแกนนำผู้ชุมนุมมาเจอกันหน่อยได้ไหมในรายการ

มีรายงานออกมานะคะว่าพักพลังประชารัฐเนี่ยเขามีการติวเข้มสสที่จะขึ้นอภิปรายวันพรุ่งนี้
โดยเฉพาะแกนนำตัวจี๊ดทั้งห้าคนของพรรคอันนี้เขาบอกเองนะนี่ เราไม่ ได้พูดนะเขาเป็น คนเลือกมาเองนะคะว่า อ่า ครับฮะ
ก็มีนายวิรัตรัตนเศรษฐ์ประธานวิปรัฐบาล นายไพบูลย์นิติตะวัน สสบัญชีรายชื่อ
นายชัยวุฒิธนา ธนาคมานุสรสสบัญชีรายชื่อ
แล้วก็แน่นอนนางสาวปรินาไกรคุปสสราชบุรีมาคู่กับนายศิระเจนจาคะสสกรุงเทพมหานคร
คู่นี้นี่เขาค่อนข้างจะออกงานกันบ่อยเหมือนกันนะคะเวลาลงพื้นท่องพื้นที่ก็จะเห็นว่าไปเป็นแพ็คคู่
มีคิวอภิปรายวันพรุ่งนี้หมดเลยทั้งห้าคนที่ที่ฉันกล่าวรายชื่อมา
มีการจัดสรรเวลาจากวิปพรรคให้ค่อนข้างมากด้วยนะคะ หลักๆก็จะเน้นอภิปรายเรื่องเหตุการณ์ขัดแย้งแล้วก็ขัดขวางขบวนเสด็จเนี่ยแหละค่ะ
นางสาวปรินาไกรคุปบอกว่า วันนี้เนี่ยก็แจ้งวิปขอคิวขอเข้าคิวอภิปรายประเด็นร้อนเรื่องข้อเสนอกลุ่มผู้ชุมนุมเอาไว้แล้ว
ก็มีคำถามอยากจะถามเหมือนกันว่าทำไมถึงต้องมาชุมนุมปิดถนนทำอะไรอันนี้ขอขอย้ำเป็นคำพูดคุณปรินานะ
เดี๋ยวฉันมาอ่านโค้ดให้ฟังอีกทีนึงคุณปรินาบอกอยากถามว่าทำไมต้องมาชุมนุมกันทำไมต้องปิดถนนทำอะไรได้นึกถึงคนอื่นบ้างหรือเปล่า
หลายคนต้องทำมาหากินต้องกลับบ้านนะหรือคิดว่ามาชุมนุมแล้วมันเท่หรือเปล่า
จบไปจะไม่มีงานทำอันนี้คือคุณปรินาพูดไว้นะคะ
ก็บอกว่ามีอะไรจะบอกอีกเยอะเลยเพราะฉะนั้น พรุ่งนี้ประชุมสภาเสร็จแล้วเนี่ย
อยากฝากถึงคุณจอมขวัญรายการถามตรงของไทยรัฐทีวีหน่อย
ช่วยเชิญน้องมายเพนกวินทนายอานนท์หรือจะกี่คนก็ได้
แกนนำอะมัดรวมกันมาให้หมดเลยแต่ปารีณาจะไปคนเดียว
ช่วยเชิญไปเจอกันในรายการหน่อยได้ไหม
พอถามว่าแล้วพรุ่งนี้เนี่ยอาจจะมีผู้ชุมนุมนัดกันมาหน้ารัฐสภาก็ได้นะ
ตอนนี้เนี่ยอยากให้ม็อบหยุดเดินไปเดินมา
ด่าคนโน้นด่าคนนี้บ้านเมืองวุ่นวายรถติด
น่ารำคาญที่สุดนี่คือสิ่งที่คุณปรินาพูดเอาไว้นะคะ
ย้ำนะว่าคุณปริ นาพูด นะครับคุณปรินาค่ะ

เอาละครับคุณผู้ชมครับมาดูทัศนะของสสหลายสมัยจากประชาธิปัตย์เทพไทยเสนพงศ์
เขาทั้งประเมินวิเคราะห์และแนะนำไว้นะครับแบบนี้ฮะ
นายเทพไทยเสนพงศ์สสนครศรีธรรมราชพรรคประชาธิปัตย์นะครับ
กล่าวถึงการประกาศยกระดับการชุมนุมหลังจากไม่ได้รับการตอบสนอง
คือการลาออกจากของนายกรัฐมนตรีนะครับ
ว่าจะทำให้การเมืองมันเข้มข้นรุนแรงเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ

ยิ่งทำให้มีความชอบธรรมในการนัดชุมนุมคุณเทพไทยมองแบบนั้น
แล้วจะยกระดับกันอย่างเต็มที่
อย่างการชุมนุมเย็นนี้และการเคลื่อนไหวไปสถานทูตเยอรมัน
จะเป็นแรงกดดันอย่างสูงไปยังนายกรัฐมนตรีนะฮะ

วันพรุ่งนี้ครับในการประชุมรัฐสภาสมัยวิสามัน
รับฟังความคิดเห็นของสมาชิกรัฐสภา
เกี่ยวกับสถานการณ์การชุมนุมยิ่งทำให้การเมืองร้อนแรง
ถ้ายกระดับการชุมนุมไปปิดล้อมอาคารรัฐสภา
ด้วยแล้วก็ยิ่งสร้างปัญหาและความวุ่นวาย
เพราะมีการอภิปรายยติที่รัฐบาลยื่นเสนอในประเด็น
การขัดขวางขบวนเสด็จคือเหตุผลข้อ สอง

ยิ่งเปิดช่องให้มีการอภิปรายโจมตีถล่มกันไปมาทั้งสองฝ่าย
คุณเทพไทยเห็นว่าเพื่อเป็นการดับไฟความขัดแย้งในครั้งนี้
และเป็นการถอนฟืนออกจากกองไฟ
รัฐบาลน่าจะมีแนวทางแก้ปัญหา
คือการเมืองนอกสภารัฐบาลควรตั้งโต๊ะเจรจากับกลุ่มแกนนำของผู้ชุมนุม
โดยเฉพาะการแก้ไขรัฐธรรมนูล
ต้องชัดเจนว่าจะแก้ไขหรือยกร่างใหม่

โดยการตั้งสสรแล้วยุบสภาซะ
และเปิดให้มีการเลือกตั้งใหม่
ส่วนในสภาคุณเทพไทยแนะนำแบบนี้
รัฐบาลควรจะถอนยติออกไปปรับปรุงแก้ไข

เพื่อไม่สร้างเงื่อนไขให้มีการอภิปรายพาดพิงถึงสถาบันครับ